หลายคนคงจะตื่นมาชมปรากฏการณ์สุริยุปราคา

พื้นที่กรุงเทพมหานครก็เห็นได้ร้อย
แต่ว่าก็ยังมีอุปสรรคที่สำคัญบอกไปแล้วนะคะ

แต่ว่าในหลายประเทศของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก
ประชาชนตื่นเต้นครับในการตื่นขึ้นมา
ชมปรากฏการณ์สุริยุปราคากัน

ท้องฟ้าเปิดอำนวยให้สามารถชมได้อย่างชัดเจนครับ

เวลาประมาณหกนาฬิกาถึงสิบนาฬิกา

ประชาชนในหลายประเทศที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก
อินโดนีเซียสิงคโปร์มาเลเซียและหลายประเทศนะครับ
ก็พากันตื่นเต้นในการชมปรากฏการณ์สุริยุปราคาครับ
โดยในหลายพื้นที่สภาพท้องฟ้าเอื้ออำนวยสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนครับ
โดยสุริยุปราคาปรากฏให้เห็นชัดเจนในอินโดนีเซีย
ประเทศในตอนกลางของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก
รวมไปถึงบางส่วนของเอเชียตะวันออกและออสเตรเลีย
ซึ่งจุดที่เห็นชัดที่สุดก็คือเกาะสุมาตรา เกาะบอเนียวและเกาะสุลาเวสีของอินโดนีเซียครับ
โดยจะเกิดขึ้นต่อเนื่องยาวนานถึงสี่ชั่วโมงทีเดียวนะครับ
โดยที่สิงคโปร์นั้นประชาชนที่สนใจชมสุริยุปราคานั้นได้รวมตัวกันตั้งแต่เช้ามืดที่โรงแรมมารีนาเบแซนนะครับแล้วก็สนามฟุตบอลของมหาวิทยาลัยแห่งชาติครับ
อาจารย์ด้านฟิสิกส์ของมหาวิทยาลัยแห่งนี้เปิดเผยว่าในวันนี้เป็นโอกาสที่ดีครับ
ที่นักศึกษาได้ศึกษาปรากฏการณ์ธรรมชาติของจริง ไม่เพียงแต่ศึกษาในตำราเรียนเท่านั้นนะครับ ซึ่งนับเป็นประสบการณ์ที่ดีของเด็กๆครับ
เช่นเดียวกันกับที่บริเวณชายหาดของประเทศปาเลาหมู่เกาะเล็กในมหาสมุทรแปซิฟิกครับ
ซึ่งมีประชาชนจำนวนมากไปรอชมสุริยุปราคา แต่ก็มีกลุ่มนักศึกษาชาวญี่ปุ่นกว่าร้อยคน จากมหาวิทยาลัยโทเคอินะครับ
โดยเด็กกลุ่มนี้อยู่ระหว่างการร่วมกิจกรรมล่องเรือระหว่างประเทศครั้งที่
ซึ่งเป็นกิจกรรมของมหาวิทยาลัยนะครับ
ซึ่งจัดขึ้น สามสิบสี่ วันระหว่างกลางเดือนกุมภาพันธ์ถึงปลายเดือนนะครับ
ซึ่งนับว่าการเดินทางในครั้งนี้ของพวกเขานั้นได้ประสบการณ์ที่สุดพิเศษกว่าผู้ร่วมกิจกรรมทุกปีที่ผ่านมา
นอกจากนี้นักศึกษากลุ่มนี้ยังได้ส่งสัญญาณถ่ายทอดสดให้กับเพื่อนๆที่มหาวิทยาลัยได้ชมไปพร้อมๆกันด้วยครับ
ด้านองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติของสหรัฐหรือว่านาซ่าก็ระบุว่า
ศึกษาชั้นบรรยากาศชั้นนอกสุดของดวงอาทิตย์
ที่จะสามารถมองเห็นได้ระหว่างการเกิด
ซึ่งอาจเป็นกุญแจสำคัญในการไขความลับของระบบสุริยะจักรวาลนั่นเองครับ